เช้าแบบนี้มานึ่งข้าวเหนียวอุ่นๆกินซะหน่อย ทั้งสองท่านเคยกินข้าวเหนียวพันธุ์นี้ไหมฮะ พันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์หอมแดงแสงแรก อันนี้ไม่ชื่อข้าวเหนียวนะไม่ได้เป็นคำขวัญ ยาวนิดนึงแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวที่ตอน พันธุ์อะไรฮะ โอ้ เออ
ตอนนี้เขาเขาบอกว่ากำลังเป็นที่นิยม อ่าเพราะว่าข้าวเหนียวตรงนี้เนี่ยนะครับมีการเอาไปวิจัยเขาบอกว่าเป็นข้าวเหนียวที่มีปริมาณกลูโคสเนี่ยน้อยกว่าข้าวปกติดังนั้น กินแล้วเนี่ย ก็จะไม่ อ้วน อ่านะฮะแล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระอ้อ ไม่อ้วนอ๋ อ อ๋อไม่ อ้วน
ตอนนี้เขาก็กลายเป็นเหมือนพืชเศรษฐกิจใหม่ที่จะมาทำให้ราคาของข้าวเหนียวเนี่ยนะครับมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ก็ช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวอีสานเนี่ยนะครับได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีการวางแผนในการปลูกในการทำเรื่องสวนไร่นาต่างให้ดีหน่อย
เพราะว่าสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่อนข้างที่จะมีการแปรปรวนแล้วก็เปลี่ยนแปลงหลายพื้นที่โอ้โห
ทางตอนบนของอีสานฝนตกเยอะเหลือเกินตอนล่างฝนน้อยเหลือเกิน ครับ
ดังนั้นตอนนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของสถานการณ์
ใครที่จะใช้รถใช้ถนนจะไปส่งข้าวเหนียวตามจุดต่าง
อาจจะต้องระวังเพราะว่าจะเริ่มมีหมอกปกคลุม
ในพื้นที่กรุงเทพก็จะมีหมอกปกคลุมเช่นเดียวกัน
ก็เป็นสัญญาณว่าอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น
ส่วนสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างไร

คุณผู้ชมนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมเช้าวันนี้
ก็จะพบว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
ก็ยังคงมีการก่อตัวของกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
นี่คือกลุ่มเมฆฝนนะครับที่มีการก่อตัวอยู่
ยังคงทอดยาวไปกลางมหาสมุทรอินเดียตรงนี้นะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปนะครับ
สถานการณ์กลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นตอนนี้
จะสังเกตว่าตั้งแต่จังหวัดชุมพรระนองประจวบคิริขันธ์นะครับ
สุราธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลพังงานะครับสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส

ก็ส่วนใหญ่จะเป็นฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา

จะสังเกตว่าถึงแม้ว่าตอนนี้พายุที่เราจับตาต่อเนื่องในบริเวณประเทศอินเดียจะสลายไปแล้วนะครับ
แต่ว่ากระแสลมตรงนี้ยังคงแรงอยู่นะครับ
ดังนั้นจึงทำให้เช้าวันนี้ในบริเวณทางตอนบนยังคงมีอากาศที่เย็นๆอยู่
แต่ว่าตอนล่างนะครับก็จะมีกระแสลมตรงนี้นะครับที่พัดเข้าไป
กระแสลมตรงนี้เอาความอุ่นเข้าไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่แถวตอนกลาง
แถวนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มีความชื้นมากยิ่งขึ้น
ก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้มีหมอกเกิดขึ้นในระยะวันสองวันนี้นะครับ
ส่วนคลื่นครับในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับช่วงเช้าๆอาจจะยังคงมีความแรงอยู่บางจุด
แต่ก็จะแรงน้อยกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
และวันพรุ่งนี้ครับสถานการณ์คลื่นจะสังเกตว่าสีฟ้าเข้มๆเนี่ยก็จะค่อยๆหายไป

เรือที่มีความมั่นคงแข็งแรงก็ ออกเดินเรือได้
แต่ว่าเรือที่มีขนาดเล็กอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าบางจุดบางช่วงบางตอนอาจจะยังมีฝนตกอยู่
ซึ่งก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่างได้
นี่คือสถานการณ์ฝนในวันนี้จากการคาดการณ์นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไปตกแถวบริเวณประจวบคิริขันสุราธานีตอนบนนะครับ
แล้วก็นครศรีธรรมราชตรงแถวแนวชายฝั่งนะครับ

บางพื้นที่เป็นจุดที่มีปริมาณฝนตกสะสมต่อเนื่องกัน

ก็อาจจะยังคงทำให้มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเรื่องของดินถล่มอยู่
ในช่วงเก้าโมงนะครับนี่ก็จะมีการพาดผ่านในบริเวณพื้นที่
จังหวัดสุราธานีไล่ยาวลงมาจนถึงฝั่งอันดามัน

แล้วก็ช่วง บ่ายครับก็ยังคงตกบริเวณเดิมนะครับ
ยังคงไม่ อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดจากวันสองวันที่ผ่านมานะครับ

แต่ว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาวันนี้
ก็คาดการณ์ว่าจะน้อยลงกว่าเมื่อวานนี้

หนาวที่ยังทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยยังคงต้องเจอฝนด้วย
ส่วนวันนี้อุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
จะสังเกตว่ามีสีส้มอ่อนๆก็หมายความว่ายังคงมีอากาศเย็นๆในช่วงกลางวันนะครับ
ส่วนกรุงเทพกลางวันนี้อาจจะร้อนหน่อยนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
ใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ
แล้วหน้าหนาวเนี่ยฟ้าจะโปร่งแดดก็จะแรงเป็นพิเศษ

ต้องแบบนี้ปิดหน้าด้วยก็จะดี
เราจะได้มีผิวพรรณสดใส แล้วก็กินข้าวเหนียวตรงนี้

สองกันโอ้โห แหม